ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สะแก้ว
คือมีชาวบ้านเนี่ยเขาแอบเข้าไปถ่ายคลิปมาในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง

นะแล้วก็ร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปว่าเออตกลงแล้วมันถูกหรือไม่ถูก

จะเป็นรัฐธิหรือสำนักปฏิบัติธรรมหรือว่าท่าทางต่างที่เขาฝึกเขาสอนกันเนี่ย

ท่านผู้ชมเคยเจอหรือเปล่านะลองดูคลิปหน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะครับ
คือความจริงคลิปมันจะเยอะกว่านี้ค่ะจะมีเสียงตอนเขาพูดอะ
ที่เขาจะทำแบบนี้เขาจะอธิบายอยู่ว่าเขาให้ทำแบบนี้เพราะอะไรยังไง

นะอ่าคือเขาบอกว่าเนี่ยถ้าทำลักษณะแบบเนี้ยจะเป็นการ
แรงมากนะหายใจเข้าออกแรงและเร็วมาก เห็นไหม
บอกว่าทำแบบนี้จะทำให้หายเครียด

เดี๋ยวฟังตอนเขาพูดหน่อย แล้วก็ร้องมาเลยอ้ายเหมือนปล่อยเราคนเดียวอะ
เราก็จะได้ไม่ต้องไป มีเรื่องกับคนอื่นสมมุติคนอื่นเขาว่ามาไม่พอใจเราเรา บอกว่าเป็นการฝึกสมาธิฝึกลมปราณของสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาในพื้นที่บ้านฝั่งคลองหมู่ยี่สิบห้าตำบลหนองว่าอำเภอเขาชะกันจังหวัดสระแก้ว

คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
ว่าเออสำนักปฏิบัติธรรมมีพระสงฆ์อยู่ด้วยรูปหนึ่ง
แล้วก็มีคนที่แบบเขาบอกเขาเลื่อมใสสัทธาเป็นลูกศิษย์

ชาวบ้านเขาแอบเข้าไปถ่ายคลิปมานะ

ถ้าเราคิด เอาปฏิบัติแล้ว อายุสามสิบสี่ หนักรถ
พอคลิปนี้เผยแพร่ไปนะครับ
พระครูศรีรัตนสรกิจเจ้าคณะอำเภอเขาชะกัน
พร้อมด้วยเจ้าคณะตำบลเขาชะกันนะครับ
ฝ่ายปกครองด้วยตำรวจทหารด้วย
แล้วก็เจอพระธรรมจักรศรีระวังโรแสดงตัวเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนากับพระอีกรูปหนึ่ง
มีพระอยู่สองรูปเนี่ยฮะสองรูปนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีญาติโยมทั้งผู้ชายผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวอยู่สิบแปดคน ในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้
พระที่เป็นเจ้าคณะอำเภอเขาชะกันที่ท่านไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไปเนี่ยก็สอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคลิปที่ปรากฏ
วิธีการฝึกสมาธิฝึกลมปรานต่างนานาเนี่ยนะว่าเออ ทำไมถึงสอนถึงทำกันแบบนี้
แต่พระธรรมจักรที่อ้างว่าเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนา บอกว่าคลิปที่มีการเผยแพร่ออกไปนี่คือการบิดเบือนใส่ร้ายสำนักปฏิบัติธรรม
คลิปวีดีโอที่เห็นเนี่ยที่ว่ากลุ่มญาติโยมนุ่งขาวห่มขาวนั่งร้องเพลงปรบมือต่างนานาออกท่าออกทางต่าง
นี่ไม่ใช่กิจกรรมของสำนักปฏิบัติธรรมที่นี่ ไปเอาภาพจากไหนมา ไม่ใช่ที่นี่ บิดเบือนใส่ร้าย สุดท้ายมีชาวบ้านที่เขาไปด้วยเนี่ยเขาบอกว่า เข้ามาแอบถ่ายไปเองแหละ อ้าวเหรอ อ้าวเหรอคะ ค่ะ
ใช่ที่นี่ ถ่ายตรงนี้เลยเนี่ยดูที่ดูทางเนี่ย สุดท้ายถึงต้องยอมรับนะครับ ก็มาถ่ายตรงนี้อะ
การออกกำลังกายด้วยท่าทางต่าง
ที่เขาทำกันเนี่ยมันทำให้เกิดการผ่อนคลาย
สามารถขับของเสียที่อยู่ภายในร่างกายออกไปได้
คนที่ป่วยจะมีสุขภาพแข็งแรง
เหมือนกับเป็นการระบายความเครียดอีกทางหนึ่งด้วย
คือการปฏิบัติ ของเราเนี่ย ถ้าเราเครียดนะครับ ผมนี่ถ้าสมมตินะพี่โมโหใคร ใครอะ

การปฏิบัติของเราถ้าเราถ้าเราคิดอยู่นะครับ

เอาปฏิบัติเลย น้ำหนัก
เหมือนเราออกกำลังกายอะเหมือนเรากระแทกแรงแรงแค่นั้น
แล้วคือไงต้องนั่งทำหรือว่ายืนทำ นั่งนั่ง
นั่งค่ะนั่งก็ได้ยิงก็ได้เอาที่เราสะดวก
เหมือนแค่เราออกกำลังกายมือเราก็ไปไปด้วยอะไรอย่างนี้
เอาเงี้ยเหมือนเราไปฟิตเนสอะแต่เราใช้ลมปานขับเคลื่อนลมอะค่ะ
มันก็เลยแบบคือทำให้สุขภาพคนที่ป่วยแข็งแรง
ก็คือเหมือนออกกำลังกายนั่นแหละค่ะแต่ใช้ลมปาน
ทำยังไงนะพี่ลองสาธิตอีกรอบ แป๊บนะ
ขณะที่พระครูศรีรัตนสรกิจเจ้าคณะอำเภอเขาชะกันบอกว่า
เมื่อตรวจสอบข้อที่จริงแล้วนะครับพบว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ไม่ได้รับการรับรองให้เป็นวัดและเป็นสำนักสงฆ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
ทางคณะสงฆ์อำเภอเขาชะกันมีมติให้พระธรรมจักร
เจ้าสำนักศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาต้องกลับไปอยู่ที่ต้นสังกัดเดิม
คือกลับไปอยู่วัดเดิมบวชวัดไหนให้ท่านไปอยู่วัดนั้น
เขาบวชที่วัดถ้ำเขาชะกันเพราะฉะนั้นต้องกลับไปอยู่ที่วัดนั่นเดี๋ยวนี้
จริงมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่สำนักสงฆ์หรือไม่ใช่วัด
อาจจะอย่างที่เจ้ารัฐมนต์ท่านบอกนะ
ว่าเกิดสภาวะธรรมบางทีอาจจะเป็นวิปัสสนูกิเลส
หลงอะไรไป พากัน ตบมือตบเท้าอะไรต่างๆที่ที่ข่าวออกไปที่เห็นนะนะ
ส่วนนายอำเภอเขาชะกันนะครับพร้อมด้วยผอโรงพยาบาลเขาชะกัน
บังคับใช้กฎหมายควบคุมโรคติดต่อสั่งกักตัวญาติโยมสิบแปดคนที่มาอยู่ที่นี่
ห้ามออกนอกพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นเวลาสิบสี่วัน
คือเจ้าสำนักที่เป็นพระอะไรเนี่ย ก็ต้องกลับไปอยู่ที่วัด
เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่เขาชะกันอยู่แล้วอ่า
ส่วนตัวของคนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยกักตัวสิบสี่วันนะฮะ
การมาอยู่ที่นี่ สิบสี่ วันจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับอสมมาตรวจวัดไข้
สอบถามอาการเมื่อครบสิบสี่วัน
ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน
เราก็จะออกหนังสือรับรองการปฏิบัติตัวให้
แต่ถ้าไม่ออกปฏิบัติตามหมายถึงว่าถ้ามาอยู่แล้ว
เดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่บอกกล่าว
คือเราก็ต้องแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจ
เพื่อ ดำเนินการคดีตามกฎหมาย
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้นะครับ
ก็ดีใจที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาแก้ไขปัญหาให้นะครับ
เพราะบอกว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ย
จัดกิจกรรมแบบลักษณะแปลกประหลาดต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้ว
ปีหนึ่งก็จัดอยู่สี่ห้าครั้ง
แล้วก็มีปัญหากับชาวบ้านในพื้นที่อยู่หลายครั้ง
หลังจากคณะสงฆ์แล้วก็ฝ่ายปกครองลงพื้นที่มาตรวจสอบนะครับอ่า
ผู้ที่เขาอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เขาก็ยอมนะครับ

ก็ถ้าเกิดตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้าตัดเรื่องความเชื่อไปนะคะ
ก็คุณหมอหลายท่านเห็นคลิปแบบนี้แล้วก็เขาก็ให้คำแนะนำมาเหมือนกันนะ
ว่ามันอันตรายเหมือนกันนะคะการหายใจแบบรวดเร็ว
โดยเฉพาะคนที่มีอาการป่วยเช่นโรคความดันโลหิตสูง

เร็วเกินไปแบบนี้ค่ะมันก็เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้

เกิดคนที่เข้ามาแล้วเขามีอาการอะไรอยู่
แล้วหายใจแบบแบบที่คุณสอนเข้าไป